ไปดูไฟล์สำคัญนะครับก็เป็นไฟล์หยุดโลกที่ยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวจัดที่ไหนนะครับ
แต่ว่าเจ้าภาพในการจัดงานเนี่ยก็คือคุณวินิตเลิศรัตนชัยนะครับ
จากบริษัทเฟสแอร์เฟสติวัลนะครับก็นำแมนนี่ปาเกียวมาเปิดตัว
ซึ่งจะชกกับทางบัวขาวบัญชาเมฆนะครับปาเกียวเนี่ยสี่สิบสี่นะครับ
บัวขาวสี่สิบเอ็ดนะครับก็มาเซ็นสัญญาและยืนยันเป็นทางการว่าทั้งคู่จะชกกันแน่นะครับ
ในกติกามวยสากล คุณวินิตก็บอกนะครับว่าติดต่อปาเกียวเมื่อปลายปีก่อน
ใช้เวลา หกเจ็ด เดือนนะครับก็สุดท้ายเนี่ยก็เกิดไฟล์นี้มา
เพราะว่ากติกากลางเนี่ยจะมีระหว่างมวยสากลแล้วก็มวยไทยโดยจะต่อยหกยกนะครับยกละสามนาทีพักสองนาทียืนยันว่าชกจริงชิงเงินรางวัลจริง
แล้วก็จะมีนักชกจากต่างชาติทั้งญี่ปุ่นจีนยุโรปมาร่วมชกด้วยนะครับ
ห้าถึงหก คู่ใช้เงินจัดไปเนี่ยแปดร้อยหกสิบล้านบาทนะครับ
ถ่ายทอดไปทั่วโลกสถานที่ชกนั้นก็ขึ้นอยู่กับเวลา
ไทม์โซนตรงกลางนะครับที่สามารถจะขายลิขสิทธิ์ได้ทั่วโลก
ก็จะมีการประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่งรวมถึงวันชก
จะอยู่ในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าครับ

แต่ว่าคงเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของการคุมความคิด

ส่วนคำถามที่ว่าจะน็อกปาเกียวในยกไหนนั้นนะครับ
ก็บัวขาวก็บอกว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ
ไม่แน่ว่าเริ่มต้นเนี่ยยกแรกอาจจะน็อกเลยก็ได้นะครับโอ้โห

จะนำไปสู่การกุศลต่อไปนะครับ
วางแผนการชกแบบไหนยังไงเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจริงจังมันมีผลแพ้ชนะแล้วก็มันเกิดปรากฏการณ์ในแต่ละยกอยู่แล้วผมก็มีอาวุธลับเหมือนกันนะครับสิ่งที่ทุกคนไม่รู้อาจจะถนัดด้วยมวยไทยถนัดกว่ามวยไทยด้วยซ้ำอาจจะเป็นไปได้นะครับแต่เราต้องไปซ้อมยังไงให้มันให้มันถนัดกว่าขึ้น
ขึ้นขึ้นให้ให้ให้มันขึ้นมากกว่านี้
ผมอยากเห็นปาเกียวลงไปชักภายใต้หมัด

บอกเลยครับผมผมจะพยายามอยากอยากอยาก
อยากจะทำตรงนั้นให้เกิดขึ้นให้ได้ครับ